กรณีหนุ่มสายเปย์มาอีกแล้วนะคะ ทีนี้ผู้ชายคนนี้เขาแชร์ประสบการณ์เขาใช้คำนี้นะ แชร์ประสบการณ์ชีวิตของผมใน เฟซบุ๊ก เขาเล่ารายละเอียดให้ฟังทั้งหมดเลยนะคะ รู้จักผู้หญิงคนนี้มาปีกว่าๆมีง้อมีงอนกัน
เวลาง้อเนี่ยก็จะใช้เงินในการง้อใช้กระเป๋าแบรนด์เนมในการง้อใช้รองเท้าแพงในการง้อ
เอาเขาแชร์เรื่องนี้มาเราก็ไปถามผู้หญิงที่ถูก กล่าวอ้างถึงเช่นเดียวกัน
ตอบว่ายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ไปดูแชร์ประสบการณ์ชีวิตของผู้หญิง
ผู้ชายคนนี้ก่อนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาชื่อบีค่ะเล่ารายละเอียดทั้งหมดเลยแบบนี้นะเขาบอกว่าผมคบกับผู้หญิงคนหนึ่งมาปีกว่า
ผมไม่เคยรู้เลยว่าเขาคบซ้อนมาตลอดเวลาที่มีผม ตลอดเวลาที่คบกันมาพ่อแม่เขารับรู้มาตลอดช่วยกันปิดบังด้วย
จนถึงวันที่เขาไปแต่งงานกับคนอื่น ผมถึงรู้ความจริงทั้งหมดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาเข้ามาในชีวิตผม เพราะหวังเรื่องเงิน
ทุกครั้งที่เธองอน เธอจะขอเงินแล้วก็หายไปอยู่กับอีกคนทุกวันที่สำคัญเขาจะหาเรื่องทะเลาะกับผมเพื่อไปเที่ยวกับอีกคน
ตัวผมเองมีหน้าที่ซื้อทอง ซื้อรองเท้า ซื้อของใช้แบรนด์เนมไปง้อ ถ้าผมไม่ซื้อให้ เขาก็จะด่าผม ผู้จาไม่รักษาน้ำใจ
ถึงจุดนี้ใครจะว่าผมโง่ก็ได้ แต่ที่ผมยอมและทำทั้งหมดเพราะผมรัก แชร์ต่อได้นะครับ
นี่บอกแบบนี้นะนะคะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากข้อความที่เขาพิมพ์แชร์ประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดแล้ว เขาโพสต์ภาพ แชทเนี่ยที่เขาโพสต์มาเนี่ยนะคะ เป็นข้อมูลที่เขาพูดคุยระหว่างฝ่ายชายกับฝ่ายหญิง ซึ่งเขาบอกว่าเห็นไหมเห็นไหมฝ่ายหญิงเรียกร้องค่าดูแล และคนที่เข้ามาอ่านการแชร์ประสบการณ์ชีวิตของหนุ่มที่ชื่อว่าบี แล้วก็มาอ่านข้อความแชท

เธองอนเนี่ยเธอจะขอเงินหรือว่าขอของมีค่าให้ผู้ชายซื้อมาง้อเนี่ยเธอบอกว่าไม่จริงจริงๆแล้วคุยกับผู้ชายคนนี้มารู้ตัวว่าเข้ากันไม่ได้ค่ะอยากจะเลิกติดต่อไม่อยากจะคุยด้วยแล้วแต่ฝ่ายชายนั่นแหละยืนยันว่าเดี๋ยวโอนเงินให้นะเป็นการแลกเปลี่ยนเพราะว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนกันทางไลน์ได้นี่ผู้ชายยื่นข้อเสนอมาแบบนี้เนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามเบื้องต้นเธอ
เรียบร้อยแล้วก็เตรียมดำเนินคดีกับฝ่ายชายเธอบอกว่าเอาให้ถึงที่สุดเลยเธอและครอบครัวเสียชื่อเสียงนอกจากนี้ยืนยันว่าครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นตามที่ฝ่ายชายกล่าวอ้างว่าช่วยกันปิดบังจนเธอแต่งงานค่ะ